อันนี้จากร้อนใช่ไหมคราวนี้มา ดูน้ำบ้างค่ะเสียชีวิตจากน้ำเรื่องของเด็กละค่ะ มีสองจังหวัดคุณผู้ชมทั้งที่ร้อยเอ็ดแล้วก็บุรีรัมย์เอาที่ร้อยเอ็ดก่อน สามคนไปเล่นน้ำด้วยกัน แล้วปรากฏว่าเด็กชายจมน้ำเพื่อนผู้หญิงสองคนกลัวกลัวผู้ใหญ่จะดุกลัว ผู้ใหญ่จะตีเลยบอกผู้ใหญ่ว่าไงรู้ไหมเด็กผู้ชายมีคนครับครับอ่าฮะ ครับ เออครับ
จับตัวไปตาเด็กเอกใจค่ะสุดท้ายหลานจมอยู่ในน้ำจริง
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยนะแม่กับยายนี่โอ้โหจะเป็นลมเลยค่ะ
ตอนที่คุณยายกับคุณแม่ไปเจอศพของน้องอาร์มวัยเจ็ดขวบ

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนะตำรวจที่สพธวัฒน์บุรี ตรวจสอบเหตุนี้ค่ะ
น้องอาร์มวัยเจ็ดขวบเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตอยู่ที่สระใกล้ๆกับสวนลิ้นจี่ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วสระตรงนั้นมันกว้างลึกเนี่ยน้ำลึกน่าจะลึกจุดที่ลึกสุดจะสองเมตรนะคะ
ทีนี้ทางแพทย์ก็ไปชนะสูตรเบื้องต้น
ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ก็มอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนา
แต่ทีนี้เด็กที่ไปเล่นน้ำกับน้องอาร์ม
คือไปกันสามคนเป็นผู้ชายคือน้องอาร์มเจ็ดขวบ
แล้วเด็กผู้หญิงอีกสองคนอายุแบบห้าหกขวบ
เขาบอกแบบนี้ตอนนั้นน่ะหนูน่ะลงไปช่วยอาม
แต่ว่าอามากอดคอแล้วหนูหายใจไม่ออก
หัวหนูมุดลงน้ำเพราะว่าอามากดหัว
ทีนี้ค่ะอันนี้คือเด็กที่ไปเล่นน้ำด้วยกันบอกแบบนี้นะ
ตาเล่าให้ฟังบอกว่าเด็กสองคนนี้
คือเหมือนกับเล่นน้ำอยู่แล้วตาไปถามถามว่าอามอยู่ไหนครับ
เด็กบอกว่าโดนรถตู้จับไปเด็กคงกลัวความผิดนะคะเลยบอกไปแบบนี้
เด็กกลัวฮะตอนแรกชวนกันมาเล่นน้ำไม่กล้าบอกผู้ใหญ่นะ ใช่
แล้วตาเห็นว่าถ้าเกิดรถตู้จับไปทำไมสองคนตัวเปียก
ไปเล่นน้ำมาเลยตาก็เลยเดินมาดูที่บ่อนี้ที่สระนี้ค่ะ
ไม่เจอรองเท้านะแต่เจอรอยเท้า
เจอรอยเท้าลงไปในน้ำตากระโดดไปงมหาอยู่
แล้วสระมันลึกมากตาก็เลยไปบอกชาวบ้านให้มาช่วยงม
งมอยู่ประมาณยี่สิบนาทีเจอน้องอาร์มจมอยู่อะค่ะ
ความลึกตรงนั้นเนี่ยมันประมาณเมตรครึ่งกับสองเมตรเลยนะคะ ครับ สงสัยสินี่นี่แหละสามคนนี่แหละ แต่ว่าแต่ว่าเปียกไปอยู่สองคนกับเปียกไปอยู่ เปียกไปเลย ผมกับเขาทานอยู่บ้านเนาะ เขาเลยถามเขาเลยมันมาบอกเลยบ้าผมเลยถามผมแล้วน้องอามไปไหน อามไปไหน จี้อยู่มื้อนี้คอยกันเป็นไหนพวกมื้อนี้ ถ้าหลานหลาน

รถตู้สีไหนสีดำไปทางไหนไปทางพี่ ผมก็เลย แล่นมาทางนี้แหละคือว่าสิมาอาบเล่นน้ำเดียวผมว่ามันก็มา ที่นี่คือได้หูว่าน้องตกน้ำครับ ก็คือว่ามันมาเล่นน้ำไม่เดียวก็แล่นแล่นมาเล่นผู้เดียวแหละมาซ้อมมันนี่ห้อยมันเล่นห้อยห้อยมันเล่นน้ำเปียกๆไหม ก็เลยโดดน้ำลงไปเบิ่ง ครับผม นี่ไงเพราะว่าตาเห็นรอยเปียกๆเลยกระโดดน้ำลงไปดูนะคะ
คุณผู้ชมมาดูอีกจังหวัดหนึ่งก็เป็นความสูญเสียเหมือนกัน

เพราะว่าสองพี่น้องพี่ชายเจ็ดขวบน้องชายคือน้องบอลหกขวบ
ก็ไปเล่นไปดูรถแบ็คโฮขุดดินอยู่กลางทุ่งนานั่นแหละ
อยู่ที่อำเภอนางรองบุรีรำนะทีนี้อากาศมันร้อน
ตัวน้องบอลน้องคนเล็กกระโดดไปในสระน้ำไม่รู้ไงว่าสระมันลึกตั้งสี่เมตร
ทีนี้น้องบอลก็จมน้ำพี่เห็นพี่ก็วิ่งไปบอกแม่
ทีนี้ชาวบ้านมาช่วยกันงมหาร่างน้องบอลนะไม่เจอ
ต้องแจ้งชุดประดาน้ำสิบนาทีชุดประดาน้ำลงไปงม
แล้วเจอร่างน้องเสียชีวิตแล้วอะค่ะโอ้โหพ่อแม่ก็รู้สึกสลดใจมากนะ
เหตุการณ์นี้เกี่ยวกับน้ำทั้งสองเหตุแล้วก็เป็นความสูญเสียทั้งสองเหตุเลยนะคะ ครับ